ไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าของอร่อยอร่อยขนมบ้าบินรู้จักป่ะรู้จักก่อน

ใช่เลย วันนี้ เป็นวันของคุณจริงๆชอบเหมือนกัน เลย
ขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อนครับคุณผู้ชมที่เชียงใหม่
ต้องซื้อต้องสั่งกันล่วงหน้านะจ๊ะ
แต่ว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนอะไร

เหมือนขนมครกญี่ปุ่นโอ้ปัมมี่ยักษ์
นี่แหละครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้แหละ
เมนูอร่อยของร้านปลาวานบ้าบินมะพร้าวอ่อนเขา
ขายอยู่ที่นะครับปากซอยสามถนนหมื่นด้ามพระคต
ข้างมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่
โอ้โหเขาบอกว่าเนื้อสัมผัสของขนมเนี่ยนะ
มันกรอบนอกนุ่มในอัดแน่นไปด้วยเนื้อมะพร้าว

อร่อยถูกปากโอ้โหลูกค้าแวะมาอุดหนุนกันทั้งวัน
นายวสันปัญญาเรือนนะครับเจ้าของร้านเนี่ย
บอกว่าจุดเด่นของขนมบ้าบินร้านนี้
คือขนมจะเป็นรูปวงกลมหนาใหญ่
แล้วก็ใช้เตาทำขนมโอปัญญากิ

แตกต่างจากขนมบ้าบินทั่วไปนะครับ
เขาจะเป็นแบบนี้มันก็จะมีไส้อะไรบ้างอะ
ถั่วแดงเผือกคัสตาร์ดครีมอันนี้โอปัญญากิ
อันนี้โอ้โหเอามาทำเป็นบ้าบิ่นน่ากินจริงนะ คือพี่วสันต์บอกว่าภรรยาดัดแปลงมาจากสูตรโบราณว่าไงดอม มะพร้าวเป็นมะพร้าว กัดเข้าไปจะกับแน่ นะฮะนี่แหละครับใช้แป้งข้าวเหนียว โอ้ โหพี่เบิร์ดดูไส้เขาดิ แน่นขนาดเนี้ย เออ
สมกับเนื้อมะพร้าวอ่อนเน้นรสชาติหวานน้อย

ลูกค้าวัยรุ่นและคนทำงานที่ไม่ชอบกินขนม

จะเปิดร้านได้สี่เดือนแต่ขอโทษครับลูกค้าแน่นทุกวัน
ขายหมดเกลี้ยงทุกวันแล้วก็ยังมีลูกค้ามาช่วยรีวิวความอร่อยด้วย
ขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อนนี้หรือกล่องเล็กห้าสิบบาทเองกล่องใหญ่หนึ่งร้อยบาท

ใครอยากลิ้มลองความอร่อยนะครับแวะไปได้ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ
จันทร์ถึงเสาร์สิบเอ็ดโมงไปเลยนะครับแล้วขายจนกว่าขนมจะหมดนี่
ถ้าร้านไหนเนี่ยเขามีคำนี้เนี่ยแสดงว่าของอร่อยขายจนกว่าของจะหมด
หรืออะไรแบบนี้เออนะฮะหากจะสั่งล่วงหน้าก็ได้นะครับ
โทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับ อะนี่คุณผู้ชมส่งมาเยอะเลยนะคะบอกว่าแกล้งกันแต่เช้าเลย น่ารักเนอะอ่า ครับ ผมอย่าว่าแต่แกล้ง คุณผู้ชมเลยพวกเราก็